ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ย
เรื่องของการลงโทษเด็กจากครูสู่นักเรียนมันก็เปลี่ยนไป
แล้วก็มีการถ่ายคลิปต่างลงโซเชียล

ผมยาวก็โดนตัดก็ตัดก็แค่นั้นก็จบไป

ไม่มีการถ่ายคลิปหรือว่ารุนแรงขนาดแบบเลือดตกยางออก
แต่ว่ายุคสมัยนี้การทำโทษมันก็หนักขึ้นเหมือนกัน
แล้วเด็กเองก็สามารถที่จะถ่ายคลิปแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองได้มากขึ้น
อย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเขาไปโรงเรียนสาย
ไม่ทันเข้าแถวเคารพทงชาติถูกคุณครูตี
แต่ว่าคงจะตีแรงมากครับเป็นแผลแบบเป็นแถบเป็นแดงเลย
แล้วเด็กเขาก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วคุณผู้ชมดูภาพนี้ดูดูรอยแผลที่โดนตี
มันก็หนักมันก็หนักแบบช้ำเลือดช้ำหนองแบบนี้
แต่ก่อนตีกันก็แป๊ะใช่ไหม
พอให้รู้ว่าเจ็บอะไรแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็หนักมาก
นะฮะเอาไปชมคลิปที่เขาถ่ายหน้าเสาธงเอาไว้ได้ครับ
นี่คือมาเข้าแถวไม่ทันเหรอ?
แบบไม่กี่นาทีเข้าแถวไม่ทัน

แล้วแผลมันก็โอ้โหมันก็ห้อเลือดแบบนี้มันก็ช้ำเลือดช้ำหนองนะ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
คุณครูตีเขาบอกว่าเพียงเพราะว่าไปเข้าแถวเคารพทงชาติไม่ทันนะ
คลิปนี้เอาไปแชร์ในเฟซบุ๊คชื่อว่าอีจ๊อก
เอาคลิปนี้ไปโพสต์เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่นี่แหละครับที่โคราช
ต่อมาผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่วิทยาลัยที่เกิดเหตุชื่อว่า
วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธไปถามท่านบอกอ๋อ
ท่านผอชื่อว่านางแสงดาวศรีจันเวียงท่านคลิปนี้มันจริงไหม
พอก็บอกว่ายอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่วิทยาลัยจริง
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบแล้วนะแล้วก็ไปเยี่ยมนักศึกษาและผู้ปกครอง
ที่โดนทำโทษแล้วก็ไปคุยกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยดีนะฮะ
ทีนี้ก็ไปถามฝากฝั่งนักศึกษาบ้างเล่าให้ฟังที่ครูฟาดอย่างนั้นเพราะว่า
นักศึกษามาสายสามสิบกว่าคน รวมทั้งน้องๆสี่คนที่ออกมานั่งพูดแบบนี้ด้วย
เลยถูกคุณครูลงโทษโดนเรียกไปฟาดคนละทีหน้าเสาทง
จริงแล้วฟังให้ดีคุณผู้ชมทุกคนยินยอมให้ตี
เพราะอะไรเพราะอาจารย์ได้มีการตักเตือนและฆาตโทษมาแล้วหลายครั้ง
เพราะมาสายกันบ่อย ก่อนหน้านี้เคยถูกลงโทษไปแล้วให้บำเพ็ญประโยชน์เก็บขยะกวาดนู่นกวาดนี่ในวิทยาลัย
แล้วก็ให้ยกเสาไฟมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้คือหลังจากโดนฆ่าโทษไปแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังมาสายอีกก็เลยโดนตีไปแต่ว่าโอ้โหก็ตีหนักอะ
ตีหนักไปหน่อยก็เลยเป็นแผลขนาดนี้